แล้วไล่ยิงกันรอบนี้เนี่ยวัยรุ่นสองกลุ่มเนี่ยคอมเมนต์กัน

แต่ทีนี้คนที่รับเคราะห์เป็นชาวบ้าน
เป็นชาวบ้านตาดำที่ถูกลุกหลงครับ
เหตุการณ์นี้ไปดูภาพเหตุการณ์ครับ
ตอบไม่ทันตอบดูดิ

ถขึ้นรถ
เฮ้ยมันด้วย

นี่ครับภาพเหตุการณ์วงจรปิดครับ

บางคนถืออะไรไม่รู้ในมืออาวุธยาวนะครับ
สักพักวิ่งกลับมาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
แล้วก็บอกว่าไปรับบิวไปรับบิวครับ
วงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งในซอยวัดสวนส้มครับ

เป็นผู้ชายไม่ต่ำกว่าสิบคนครับ

น่องข้างขวาของนายถาปกรณ์อายุ สามสิบสี่ ปีครับ

เขานั่งเล่นอยู่หน้าบ้านอ้าว

กำลังนั่งสนุกสนานกันอยู่ในช่วงของวันสงกรานต์ครับ

โอ้โห ห้ามเลือดกันให้วุ่นเลย
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
วันนี้คุณไกด์ธนกรนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาก็พร้อมใจกันให้ข้อมูลมากเลย

เขาอยากให้จัดการกับวัยรุ่นสองกลุ่มนี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด
ไม่อย่างนั้นต้องมีคนอื่นซวยอีกไหมเนี่ย

เอาภาพวงจรปิดมาให้เลยครับ
คุณนักข่าวเอาไปดูเลยนี่ มุมนี้ครับ
วงจรปิดมุมนี้จะเห็นว่ากลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาซ้อนท้ายกันนะครับ
เตรียมจะไปก่อเหตุมากันประมาณสักสิบคันแล้วเร่งเครื่องด้วย
ส่งเสียงโวยวายเลยครับชาวบ้านก็ตกใจ
คือเมื่อคืนนี้เขาก็เตรียมจะเข้าบ้านเตรียมจะนอนพักผ่อน
นี่ฮะดูท่าทางเขาสิ อีกมุมหนึ่งครับ
วงจรปิดฝั่งตรงข้ามกับบ้านหลังที่เกิดเหตุ
นี่ไง ยิงปั๊บอ่าวิ่งหลบกันครับ
วัยรุ่นมีการชักมีดแล้วก็ยิงปืน
นี่นะฮะนี่จะเป็นภาพอีกมุมหนึ่งนะ
ทีนี้ถ้าเทียบกันกับตอนที่เราเห็นวงจรปิดมุมแรก
อันนั้นจะเป็นมุมใกล้ที่จะเห็นว่าเขาขี่กันมา
แล้วก็มีการวิ่งเข้าวิ่งออก
แต่อันนี้จะเป็นมุมไกลที่รับอีกด้านหนึ่ง
นี่ครับ ด้านซ้ายของจอคือภาพฝั่งตรงข้าม
และด้านขวาก็คืออีกตัวหนึ่งที่จับได้
กล้องสามตัวนี้ครับในเวลาไล่เลี่ยกัน
ก็จะพอเชื่อมโยงเหตุการณ์ได้นะครับ
จะเห็นว่าหัวหน้าทีมเนี่ย

แล้วก็มีการชักมีดออกมาวิ่งไล่กลุ่มคู่อริ

กลับเข้าไปในซอยหวังว่าจะทะลุออกไปด้านหลังหมู่บ้าน

ก็จะเห็นว่ามีเด็กในร้านรวมถึงชาวบ้านแถวนั้น

บางคนเขาก็ออกมานั่งสังสรรค์กันหน้าบ้านไงฮะ
ช่วงค่ำๆโอ้กลางวันร้อนไม่อยากออกมาอะ
ตกเย็นพบค่ำก็ออกมานั่งรับลมกันหน่อย

คุณไกด์ธนกรยังได้ภาพวงจรปิดริมกำแพงวัดสวนส้มครับ

มอเตอร์ไซค์กลุ่มคนก่อเหตุขี่กันไปกี่คันต่อกี่คันครับเนี่ย
เวลาในกล้องอาจจะเร็วกว่าเวลาจริงนิดหน่อยนะครับ
คือกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์และสวมหมวกกันน็อกมากันหลายคันเลยครับ

แล้วก็มีกลุ่มมอเตอร์ไซค์ของอีกกลุ่มหนึ่ง
สวมหมวกกันน็อกไล่ตามมา
นี่ครับก็คือสองกลุ่มที่เขาไม่ถูกกัน
กลุ่มหนึ่งขี่ตามอีกกลุ่มหนึ่งขี่หนี
พอมาถึงจุดเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นก็ไปจอดในซอย
แล้วก็เอามีดออกมาวิ่งไล่คู่อริ
ที่เขาจอดรออยู่ด้านหลังครับ

ได้คุยกับนายถาปกรณ์อายุ สามสิบสี่ ปี
ก็คือคนที่เขาโดนกระสุนเจาะที่น่องขวาครับ

โชคดีว่าเด็กเข้าบ้านกันหมดแล้ว

กำลังเก็บร้านขายดินสอพอง

ตอนแรกเขาไม่รู้นะครับว่าเขาโดนยิง

แต่ไม่รู้ว่ากระสุนมาเจาะเข้าที่น่องขวาของเขา
รู้ตัวอีกทีก็คือเข้าไปนั่งในบ้านแล้ว

เอ้า เอาจากขาแล้วนี่
เขาบอกว่าเขาผิดหวังมากกับกลุ่มวัยรุ่น

เพราะผมก็เรียนช่างมาเหมือนกัน

พอโดนกับตัวเองโดนลูกหลงเนี่ย

ชินกรครับคนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้าง
พอไปถึงจุดเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์
พากันมาสองกลุ่ม กลุ่มแรก สี่ คัน
ซ้อนสามใส่หมวกกันน็อกทุกคน
อีกกลุ่มขี่ตามมาสิบคัน

ฝั่งที่ไล่มาเนี่ยก็ปาระเบิดใส่

แล้วคนก่อเหตุก็ขี่รถเข้าไปในซอยของหมู่บ้าน
แล้วก็เห็นว่าไปเกิดความวุ่นวายขึ้นอีกครับ

ขับรถขึ้นไปข้างบนก็ไปเฟี่ยงระเบิดอีกสองลูกข้างใน

เฟียงระเบิดอีกสองลูกแล้วมันก็วนออกนู่นบางด้วน

ใช่มันมีด่างนี้แล้วพอผมได้ได้คนหน้าหมู่บ้านเนี่ยไป

พอปรบอกว่าเขาตีกันข้างในหมู่บ้านไปดูหน่อย

แล้วมันก็มาวนออกนี้แล้วมันก็มาไล่ยิงเอ่อ
ยิงกันที่หน้าสวนส้มยิงกันที่หน้าสวนส้ม

นี่ครับคือขี่ออกอีกทางหนึ่ง

วันนี้ชุดสืบครับรู้ตัวแล้วนะครับ
ผู้ก่อเหตุคือนายอัครพลหรือว่านายแดน
ในแดนเนี่ยเขารู้กันว่าเป็นวัยรุ่นที่มีพฤติกรรมก้าวร้าว
ชอบทะเลาะวิวาสใช้ปืนยิงข่มขู่

นี่คือความแสบของนายแดน
ชุดสืบลงพื้นที่ตามจับกลุ่มตัว
ทีนี้พอไปถึงบ้านเนี่ยไปเจออีกคนหนึ่ง
ชื่อว่านายวิษณุหรือว่านายคิงนะฮะ

คิงวิศนุเนี่ยคือตำรวจไปเจอที่บ้าน
พร้อมกับพวกกำลังเข้ามาในพื้นที่
พอเห็นตำรวจปั๊บโอ้โหพิรุษชัดเลยอะ

สุดท้ายจับกุมได้พร้อมกับปืนไทยประดิษฐ์
ขนาดจุดสามแปดศูนย์ มม หนึ่งกระบอก
และเครื่องกระสุนปืนแบงค์กันหนึ่งนัด

และจะขยายผลจับกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่าย

ว่าคือขนมพอสมน้ำยาเลย
ฝ่ายนี้ก็แรงทั้งคู่อะครับ
แสบทั้งคู่สร้างความโกลหนวุ่นวาย

แล้วรอบนี้มีคนเจ็บไง

เกิดมีคนตายขึ้นมาพวกคุณรับผิดชอบกันไหวไหม